เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ

แล้วก็คือลงมือทั้งต่อยทั้งตบทั้งดึงทั้งถึงกระทืบเตะ

คือเรื่องนี้เนี่ยหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจนะว่า
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องรุนแรงขนาดนั้น
คนที่เอามาโพสต์ก็บอกว่าคบกันมาตั้งเจ็ดปีเนี่ยคุณผู้ชม

คีย์การ์ดเปิดไม่ได้คือเขาก็อยากออกมันเปิดไม่ได้

และที่บอกว่ามีผู้หญิงใจกล้าที่เป็นชุดดำเนี่ยมาช่วยใช่ไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าคีย์การ์ดมันเสียจริง

เขาก็บอกเหมือนกันถ้าออกมาธอมคนนี้เจ็บหนักแน่ คือสาวชุดดำคนนี้เขาบอกว่าเธอบอกเธอทนไม่ได้
เธอถามบอกว่าไปทำเขาทำไม

ดูสภาพเขาสิเขาจะตายอยู่แล้ว

ขอโทษหนึ่งคำสั้น
ตอนแรกเนี่ยผู้หญิงชุดดำคนนี้เขาก็บอกว่า
ตั้งใจจะไม่ลงคลิปนี้เพราะว่าในคลิปเนี่ยมันเห็นหน้าผู้หญิง

แต่การช่วยเหลือมันมีภาพอีกมุมนึง
และคนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงคิดเห็น
ความคิดเห็นต่อว่าว่าเออทำไมผู้ชายที่เป็นคนถ่ายคลิปอะ

ทำไมถึงมัวแต่ถ่ายคลิปทำไมให้ผู้หญิงเข้าไปห้าม
เธอก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กนะคะว่า
เธอกับผู้หญิงเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กตอบคำถามกับสังคมว่า
รู้จักกับแฟนคบกันมานานกว่าสิบปี
รู้ว่าผู้หญิงชุดดำนะรู้ว่าผู้ชายเป็นคนใจร้อน
ถ้าให้ผู้ชายเข้าไปห้ามเนี่ยอุ้ยเละกว่านี้แน่
คือสาวธอมก็จะเละมากนะถ้าเกิดผู้ชายคนนี้เข้าไป
ก็เลยให้แฟนตัวเองเนี่ยเธอถือนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เพราะว่าเห็นว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกันไงผู้หญิงกับผู้หญิง

ระหว่างแฟนเธอกับสาวธอมเพิ่มมาด้วย
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปเจรจาเองเลย

ทีนี้อย่างที่บอกว่าโอ้โหคนคอมเมนต์กันเยอะมาก
ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังไม่มีน้ำใจเลยเป็นลูกผู้ชายซะเปล่า
ยืนอยู่เฉยไม่กล้ายุ่งเหรอหรืออะไรยังไง

คอมเมนต์ก็เหมือนกับว่าตำหนิเข้ามาเยอะ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้มีใครแรงน้ำใจ
คือตอนแรกเนี่ยนะไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง
เพราะว่าฝ่ายธอมตะโกนขู่บอกว่าอย่ามายุ่ง
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสาวธอมคนนี้มีอาวุธติดตัวหรือเปล่า
อีกทั้งคีย์การ์ดก็เปิดประตูไม่ได้อีก
ก็ไม่รู้จะออกมายังไงเหมือนกันถูกขังอยู่ในห้องพักนั่นแหละค่ะ
ทุกคนก็รีบมาช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น

อย่างที่บอกว่าไม่มีใครมีคีย์การ์ดออกจากหอได้
เพราะว่าหอพักนี้ต้องใช้คีย์การ์ดทั้งเข้าแล้วก็ออกเท่านั้น
โดยชายหนุ่มเสื้อสีส้มที่เห็นอยู่หลังประตูนะคะ
เขาก็มาโพสต์ชี้แจงเหมือนกันบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากช่วย
แต่คีย์การ์ดมันพังมันพังมาพักนึงแล้วเขา
เขาเขาออกไม่ได้อะก็เขาออกไม่ได้ให้ทำยังไงอะ
คนในตึกมีคนในตึกเดินเข้ามาเปิดให้ถึงจะออกมาได้
เพราะฉะนั้นช่วยดูก่อนทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน

คืนนั้นที่ผู้หญิงขอความช่วยเหลือยังติดตาเขาอยู่เลย
ถ้าออกจากตึกได้เข้าไปช่วยแน่นอนอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่วิภาควิจารณ์อย่างเดียวดูเหตุผลด้วย
แล้วคนเจ็บเองก็ออกมาบอกข้อมูลเหมือนกันนะ
แล้วก็มารู้ทีหลังว่านี่แอบไปมีคนอื่นด้วย
คือตอนที่ที่ภาพวงจรปิดตอนแรกที่มาเห็น
ผู้หญิงก็เดินคือสาวธอมนั่งรออยู่ผู้หญิงเดินมาแล้วก็ทำอย่างนี้
เหมือนแบบทะเลาะกันมาอยู่แล้วจะ กระชากจะเอาอะไร สักอย่าง กระชากอะอ่าเหมือนเถียงเถียงกันอะ

อยากจะขอรหัสโทรศัพท์เอามาซิมาดูซิอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นความรักอีกคู่หนึ่งนะครับ